เราเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับวินาทีต่อไปนี้นะครับ
ครอบครัวของป้าศรีจากกรุงเทพมหานครนะครับจะต้องร่วมแรงร่วม
ใจกันจะสามารถคว้าทุนไปต่อลมหายใจให้กับครอบครัวได้หรือไม่
ขึ้นอยู่กับการตอบคำถามสี่ข้อครับ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อลมหายใจสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
คุณอ้อนะช่วยกันนะ

มันเป็นเรื่องใกล้ตัวของคนในครอบครัวหมดเลย
คนละข้อเท่านั้นเองเด็กน้อยก็ทำได้นะครับ
ขอให้มีสมาธิดีมาใช้โอกาสให้เต็มที่นะครับ
ขอเชิญป้าศรีมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

พอมีนะ แอบแอบดูเนอะ แอบ
แอบดูเหมือนกับที่เขามาทวงหนี้
บางทีหลบอยู่หลานก็ไม่รู้
หลานก็เรียกเลยเรียกซะดังเลยเชียว
ศรีจ๋าเดี๋ยวเราจะมีตัวเลือกให้ทั้งหมดห้าเรื่องก่อน

พร้อมแล้วมาดูคำถามทั้งหมดห้าเรื่องมีดังนี้ครับ
ความรู้ระดับประถมต้นเรื่องที่สองขนมเทียนเรื่องที่สามนิวจิ๋ว เรื่องที่สี่บ้านของเรา
เรื่องที่ห้าสุเทพวงคำแหง ขนมเทียนค่ะ เรื่องขนมเทียนครับ
ภาษีทำอาชีพขายอะไรมาบ้างนะครับ
ก็ขายขนมเทียนแล้วก็ ข้าวแล้วก็พวกลูกชิ้นทอดอะไรอย่างนี้
นี่ฟังให้ดีนะบ้านนี้นะเป็นนักขายตัวจริงเลยนะ
ขายทุกสิ่งทุกอย่างขายแม้กระทั่งเสื้อผ้าของเด็กในบ้าน

มีสตางค์ก็เอาเสื้อผ้าขายแล้วอะ
พอเทศกาลต่างเนี่ยเพิ่มการขายไหมฮะ
อย่างเช่นขนมเทียนเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างป้า
ถ้าจะเป็นเทศกาลจะขายได้ดีมาก
แต่ถ้าเป็นวันธรรมดาหรือไม่ใช่อะไรก็
เป็นวันโกนวันพระก็จะทำหน่อยนึงอย่างนี้
เพราะไม่ใช่เทศกาลขายไม่ได้ไม่มากหรอกค่ะ

จ๋าขนมเทียนที่ป้าทำมีไส้อะไรบ้าง
มีไส้เค็มแล้วก็ไส้หวานมะพร้าว

เค็มค่ะ ถ้าเผื่อว่า
ถ้าเผื่อว่าแฟนรายการเราสนใจเนี่ยสามารถสั่งซื้อได้ไหม

ผ่านเพจรายการเราก็ได้เนอะ จ้า

ฝากไว้ด้วยนะครับขนมเทียนป้าศรีขายอยู่ตรงช่วงไหน

ค่ะ หน้าตึกสิบสองร่มเก้านะครับ
คุณตั๊กสิริพรและคุณลิงเสนาลิงบ้านคุณอยู่แถวนั้นคุณแวะไปอุดหนุนกันด้วยนะ

เชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ

ก็มีอ่าเริ่มจากใบตองเลยนะฮะมีใบตองมีถาดสำหรับใส่นะครับ

มีน้ำมัน น้ำมันแต่เราจะใส่ไปในแป้ง นี่คือแป้งข้าวเหนียวนะครับ ค่ะ จ้าจ้าค่ะ

ไส้เค็มนะก็เหมือนทั่วไปที่จะเผ็ดนิดนะครับเผ็ดไม่มากหน่อย
ผมเพิ่งจะรู้นะก็คือปั้นเป็นกลมธรรมดา
แต่ที่มันออกมาเป็นสามเหลี่ยมเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการห่อ

เก่งเนอะโหคนไทยสมัยโบราณนี่ช่างคิดกันได้เนอะ

วันนี้เดี๋ยวผมให้ผู้ช่วยคนหนึ่งเอาไหม

น้องชมพู่เชิญครับ
อยู่ที่บ้านเวลาทำอย่างนี้ชมพู่เขามีหน้าที่ทำอะไร

เหรอปั้นยังไงปั้นแล้วก็เอาไปใส่ไส้เนี่ย

ถ้าแป้งถ้าแป้งมันเยอะเกินไปมันก็จะหนาไปใช่ไหม

มีผลค่ะสุกไม่สม่ำเสมอ
แสดงว่าเขาก็ช่วยจนชำนาญแล้ว
แล้วก็ฉีกใบตองก็เก่ง
นี่เดี๋ยวนะเดี๋ยวชมพู่ต้องช่วยทำหน้าที่ตรงนี้นะครับ
เดี๋ยวผมจะมีเวลาที่กำหนดเอาไว้ให้นะครับ
มีจำนวนว่าป้าจะต้องปั้นเขาเรียกเป็นอะไรเป็นลูก

ลูกกี่ลูกนะฮะแล้วก็ในเวลาที่เรากำหนด
พอครบกำหนดแล้วครบได้จำนวนที่เรากำหนดแล้วเนี่ย
ป้าต้องไปตีละครั้งเพราะเวลาจะหยุดเดิน

ได้ครับได้ชมพู่วิ่งเลยนะลูกนะ
วิ่งจะวิ่งจะกระโดดล้มลุกคุกคานได้เลยนะลูก
ต้องไปตีละครั้งนะละครั้งเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ

นะจ๊ะ พร้อมไหม

และโจทย์สำหรับเรื่องนี้นะครับก็คือ
ให้ห่อขนมเทียนจำนวนเก้าลูกภายในเวลาสองนาทีครับ
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ
อืมใส่เลย ใส่เลย ตื่นเต้นตื่นเต้นดู
หนึ่งลูก สองลูก ได้ไหมคะลูก ได้ค่ะมือเย็นมากเลย
สาม

เรื่อยนะฮะ

สวย
อีกสามลูกแล้วนะ
เป็นลมเห็นแล้วแบบแต่สมาธินิ่งมากเลยนะ

ตองจะหลุดหรือไม่น่าจะไม่หลุดครับเพราะว่า

เป็นรูปร่างอะนะก็คือขนมเทียนนะฮะนี่

ป้าศรีจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้ลุงอ้อขึ้นมาตอบครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสี่เรื่อง

ความรู้ระดับปฐมต้น

เรื่องสุเทพวงกำแหง
สุเทพวงศ์กำแหงค่ะ
ทำไมเลือกเรื่องสุเทพวงกำแหง

ลุงอ้อครับ พ่อสุเทพเนี่ยเป็นนักร้องในดวงใจเลยไหมครับ ครับ
เขาตั้งแต่สมัยคุณพ่อเลยนะครับ คุณพ่อผม
พ่อลุงอ้อก็เป็นแฟนเพลงของพ่อสุเทพ ครับผม

ก็เลยฟังแล้วต่อเนื่องกันมา
แสดงว่าลุงอ้อก็ซึมซับมาจากที่คุณพ่อได้ฟัง
เวลาคุณพ่อเปิดให้ฟังครับเขาฟัง
ชอบเพลงไหนของพ่อสุเทพมากที่สุดครับ

น้ำตาล่วงหลังพวงมาลัย
ครับผม อ๋อ
แต่พ่อร้องอะไรมาคือเพราะหมดเลยทุกเพลง
ปัจจุบันนะผมไปเจอท่านนะครับเสียงท่านไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปเลย

การเวลาไม่ได้ทำลายกล่องเสียงพ่อได้เลย แล้วก็พ่อก็มีลูกศิษย์ลูกหาหลายคนมากนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นพี่เล็กธานินก็เอามาร้องใหม่อีกเหมือนกันเนาะ
นี่ก็คือลูกศิษย์ลูกหาพ่อพอจะรู้ไหมว่าจริงแล้วเนี่ย
บ้านเกิดของพ่อสุเทพเนี่ยเป็นคนจังหวัด นครราชสีมา

จริงแล้วคือประวัตินะฮะบ้านเกิดเมืองนอนของท่าน
ผมให้นึกถึงประวัติพ่อสุเทพเอาไว้เพราะว่า คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
กำแหงเกิดที่อำเภอใด
ตัวเลือกที่หนึ่งอำเภอโนนสูง
ตัวเลือกที่สอง อำเภอสูงเนิน
ตัวเลือกที่สามอำเภอพิมาย
ตัวเลือกที่สี่อำเภอศรีคิ้ว
ได้ยินแต่เสียงเพลงครับแต่ไม่รู้อยู่จังหวัดไหนครับ

ถ้าพร้อมแล้วเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ
ข้อสามครับอำเภอพิมาย
ตัวเลือกที่สามอำเภอพิมายครับ
ขอให้โชคดีนะครับผมจะยังไม่เฉลยนะพ่อนะ
แล้วเดี๋ยวเราไปฟังเฉลยพร้อมกันในช่วงหน้า
ครับตอนนี้ลุงอ้อจะต้องเลือกแล้วว่าจะให้ใคร
ขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ น้องชมพู่ครับผม
น้องชมพู่แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องชมพู่ขึ้นมาตอบครับ
เหลือด้วยกันอีกสามเรื่องนั่นก็คือเรื่องความรู้ระดับปฐมต้น
เรื่องนิวจิ๋วเรื่องบ้านของเรา

ขอให้โชคดีนะครับขอเชิญน้องชมพู่มาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ทำไมร้องโอ้โหล่ะลูก ทำไม
คือในใจหนูอยากตอบเรื่องไหน
นิ้วจิ๋วก็ได้ค่ะ อ้าว อ้าว
ชอบนิวจิ๋วเหรอลูกชอบพี่เขา
ป่าเลือกให้เราแล้วลูกก็ต้องตอบแล้วนะ

บ้านหลังเนี้ย ทำไมเพิ่งอยู่สามเดือน
ก็เพิ่งย้ายมาจากปากช่องค่ะ อ๋อ

ตอนนี้ที่บ้านนี้ลูกหนูนึกให้ดีนะ

ผนังบ้านมีโปสเตอร์แผ่น
ใครเอามาติด ใครเป็นคนซื้อมาครับ

หนูกับคุณย่าซื้อมาเป็นโปสเตอร์เด็กสองคนนะ

ตอนที่พี่สะพ้ายท้องแฝดนะคะมาติด

เหรอ พี่สะพ้ายท้องให้เจ้าแฝดสองคนนี้ ค่ะ
ก็เลยโปสเตอร์นี้นั่งมองไปนั่งมองมา

พิมพราวหนูออกมาจากโปสเตอร์เหรอลูก

ก็เลยได้เป็นเด็กน้อยน่ารักนี่ออกมา

ติดนานหรือยังโปสเตอร์นี้นานหรือยัง

นึกถึงโปสเตอร์นั้นให้ดีนะครับ

เพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
โปสเตอร์นี้มีภาพดอกไม้ทั้งหมดกี่ดอก
ตัวเลือกที่หนึ่งสี่ดอก
ตัวเลือกที่สองห้าดอก
ตัวเลือกที่สามหกดอก
ตัวเลือกที่สี่เจ็ดดอก

ถ้าพร้อมแล้วชมพู่เลือกตอบตัวเลือกไหนครับ
ตัวเลือกที่สามหกดอกครับ

ชมพู่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องขนมขึ้นมาตอบครับ

เรื่องความรู้ระดับประถมต้น
และเรื่องนิวจิ๋ว

เลือกความรู้ระดับประถมต้นนะ

ขอเชิญน้องขนมมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ขนมชอบเรียนวิชาอะไรมากที่สุด

ภาษาไทยที่น้องขนมเรียนเนี่ยเรียนเล่มภาษาภาษียัง

ที่บ้านนี่มีหนังสือภาษาภาษีปสองนี่ไหมครับ

เอากลับไปอ่านไปทำการบ้านไหมลูก

เวลากลับไปแล้วหนูก็ไปนั่งพลิกดูทบทวนไหมลูก

เคตั้งสมาธิดีนะขนมนะ
เพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
หน้าปกหนังสือภาษาพาทีชั้นประถมศึกษาปีที่สองเด็กผู้ชาย

ตัวเลือกที่หนึ่งสีน้ำเงิน

ตัวเลือกที่สี่สีเหลือง
จำได้ค่ะเพราะรองเท้าภูผาสีน้ำเงิน

ถ้าพร้อมแล้วน้องขนมเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่หนึ่งสีน้ำเงินครับ

ขอให้โชคดีนะลูกนะขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
เดี๋ยวเราไปฟังเฉลยพร้อมกันในช่วงหน้านะครับ

มาเอาใจช่วยครอบครัวของป้าศรีนะครับ
จะสามารถคว้าทุนไปต่อลมหายใจสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่ช่วงหน้า

ห่อขนมเทียนจำนวนเก้าลูก
ภายในเวลาสองนาทีครับ
คิดว่าทำได้หรือไม่ได้ครับ